คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนนะฮะที่มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามทำร้ายรถกระบะส่งของคันหนึ่งที่เข้ามากันพ่อแม่ลูก
ใช่ค่ะลูกสาวอายุสี่ขวบโอ้โหร้องไห้ตกใจอยู่ในรถ โอ้โหนะทางฝั่งคนขับกับภรรยาก็พยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ จนไปเจอค่ายทหารแห่งหนึ่ง ค่ะ ค่ะแต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ยังตามเข้าไปในค่ายทหารนะ แม่
ก็โชคดีที่ทหารเขาเรียกให้เข้าไปหลบ

ก็เลยรอดมาได้ในวันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นแถวแถวย่านประชานิเวศสามจังหวัดนนทบุรีนะฮะ

วัยลงวัยรุ่นพวกนี้หน้าตาเห็นชัดเจนหมด
ใช่ค่ะมีไม้มีก้อนหินอะไรแบบนี้
อืมคือรถกระบะส่งของคันนี้ที่ฝ่ายสามีเขาขับเนี่ย
ก่อนหน้านี้เขาไปจอดที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ค่ะ
แล้วเพื่อนรถส่งของด้วยกันเนี่ยเขามีเรื่องชนกับวัยรุ่นกลุ่มนี้
แล้วก็เหมือนกับตกลงอะไรกันเนี่ยไม่ได้

แต่ว่าคนขับรถกระบะส่งของคันนี้เขาบอกว่าเขาก็ลงไปบอกว่า
ตกลงกันไม่ได้คุยกันไม่ได้ก็เรียกตำรวจสิ

พวกนี้ก็เลยไล่ตามคันนี้เลย

แต่ไล่ตามทำร้ายคันนี้นะครับ
ในท้องที่สพรัฐนาธิเบสนะครับ
เมื่อวานนี้มีวัยรุ่นที่อยู่ในคลิปที่ก่อเหตุเนี่ยสามคน
ไป มอบตัวกับตำรวจสพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ซึ่งตำรวจได้แจ้งข้อหาไว้ก็คือทำให้เสียทรัพย์
วัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับที่ยังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
บอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์ไปเฉียวชนกับรถส่งของอีกคันหนึ่ง
ไม่ใช่กับคันคู่กรณีในคลิปเลย
คุยกันแล้วเคลียร์กันแล้ว เรียกประกันมาแล้วนะ
เคลมกันเรียบร้อยอะไรแบบนี้นะครับ
แต่คู่กรณีตอนที่ขับรถส่งของมาถึงร้านสะดวกซื้อเนี่ย
เห็นเหตุการณ์แล้วกลับถือเหล็กลักษณะคล้ายเหล็กแป๊บลงมา
บอกให้เจ้าของรถที่ถูกเฉียวชนไปแจ้งตำรวจ ค่ะ
ทั้งที่รถทั้งที่เรื่องมันจบไปแล้ว
แล้วพอพวกเขาเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
คนขับรถคู่กรณีในคลิปยังถือเหล็กแป๊บตามเข้าไปในร้าน
จนกระทั่งออกมาข้างนอกนะ
เขาก็ถูกด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคาย

ก็เลยเป็นที่มาของการตามไปแล้วก็ไล่ทำร้ายเขาทุบรถเขา
ซึ่งตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาไว้ก็คือทำให้เสียทรัพย์
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกฝ่ายของผู้เสียหายเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมสิบแปดกุมภาพันธ์

แต่วันนี้ครับ ผู้เสียหายครับคือนายชัชวานและนางสาวนงเยาทรงเยาศรี
ไปที่สพรัฐนาธิเบสเลยครับไม่ต้องรอพรุ่งนี้
บอกว่าขอแจ้งความเอาผิดกับวัยรุ่นกลุ่มนี้เลยนะครับ
ในข้อหาพยายามฆ่า
เนื่องจากวัยรุ่นกลุ่มนี้ใช้มีดด้วยนะที่มาไล่ทุบรถเขา
แล้วยังมีมีดยาวที่จะทำร้ายเขาด้วย
นอกจากนี้ยังบอกว่าวัยรุ่นที่มามอบตัวเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่ามีทั้งหมดเนี่ยหกคน
เมื่อวานมามอบตัวแค่สามมีทั้งหมดหกไม่ใช่แค่สาม
ซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกว่าที่วัยรุ่นที่มามอบตัวบอกกับตำรวจว่า
ฝ่ายของผู้ชายที่เป็นคู่กรณีถือเหล็กแป๊บลงมามาหาเรื่องเขาก่อนเนี่ยนะ
ยืนยันว่าเหล็กที่ทางนายชัชวานถือลงไปเนี่ยไม่ใช่เหล็กแป๊บ
แต่เป็นเหล็กเส้นบางที่มีตะขอที่ไว้เอาไว้เกี่ยวรังสินค้า
เวลาเขาไปส่งของเขาจะถือเหล็กพวกนี้กัน
ค่ะไม่ได้เป็นโอ้โหอาวุธที่จะไปขู่ไปอะไรกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ได้
ใช่และเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์
เขาบอกว่าก่อนจะมาสพรัฐนาธิเบสเขาไปที่ร้านสะดวกซื้อในซอยสาม
คีจุดเกิดเหตุเลยนะ เพื่อขอกล้องวงจรปิดจะได้เห็นเห็นว่าไม่ได้ว่าถือเหล็กแป๊บลงมาแล้วแบบโอ้โหจะไป เนี่ยอันนี้แหละ เขาถือเหล็กอันเนี้ยแต่เอาไว้แบบเกี่ยวของเวลามาส่งของเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนกับรถคันที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นเฉียวชนก่อนนะครับ แต่บังเอิญร้านสะดวกซื้อเนี่ยเขาบอกว่าการจะให้ภาพอืม อ๋อเขาถือเหล็กอันนี้ใช่ไหม อ่า ค่ะจากกล้องวงจรปิดต้องมีเอกสารจากทางตำรวจก่อนนะครับวันนี้เขาก็เลยเอามาแจ้งความกับตำรวจก่อนเดี๋ยวจะไปทำเรื่อง

เขาถืออันเนี้ยเขาไม่ได้ว่าตั้งใจว่าจะไปไล่ตีค่ะนะครับนายนัชวานแล้วก็ภรรยายังบอกว่า
ก่อนที่จะเดินทางไปที่สพรัฐนาธิเบสนะครับตอนที่เขาแวะไปที่ร้านสะดวกซื้อจุดเกิดเหตุ
เพื่อขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานเนี่ยนะครับ พนักงานที่ร้านเนี่ยยังบอกด้วยนะว่า
หลังเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นที่ไล่ทำร้ายเขาเนี่ยมาที่ร้านด้วยนะอืม
กลับมาที่ร้านมาถามว่าเนี่ย นายชัชวานเนี่ยจะกลับมาส่งของอีกเมื่อไหร่
อ่าเหมือนกับจะบอกเหมือนกับว่าเหมือนจะมาดูอะว่าจะมาอีกเมื่อไหร่อะ
ไม่รู้ว่าจะมาเพื่ออะไรจะมาถามเพื่ออะไรทำไมอะนะแต่เอาเป็นว่าทางพนักงานของร้านเขาก็บอกแค่ว่า
รถที่ส่งของนี่มาหลายคันเขาก็เวียนกันมาไม่สามารถบอกวันเวลาที่แน่ชัดได้ว่า
ชัชวานกับภรรยาจะกลับมาเมื่อไหร่อืม
แต่จากการกระทำแบบนี้ทำให้นายชัชวานกับภรรยา รู้สึกถึงความไม่ ป ลอดภัย Thank you.
ก็เลยมาแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอให้ช่วยดูแลความปลอดภัยให้ด้วย
เขาเข้ามาถามพนักงานเซเว่นว่าพี่รถคันนี้เขาจะมาเวลาไหน
เขาจะมาตอนไหน เหมือนแบบเขาจะดักหรือเปล่าไม่รู้
แล้วทีนี้พนักงานเซเว่นเขาก็แก้ต่างว่าเขาก็ช่วยเรานะคะว่ารถแบบนี้มันมีหลายคันน้องมันวนเวียนทุกวัน
มันไม่ได้มาซ้ำกันทุกวันแต่เขาก็เหมือนมาถามหาคันของเราว่าจะเข้าเวลาไหน
อย่างเงี้ยแต่พนักงานเซเว่นเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะมาตอนไหน
เนี่ยเราก็กลัวความไม่ปลอดภัยตรงเนี้ยค่ะ อืม ก็เป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยก็คือ ค่ะ
รอภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อเพราะทางฝ่ายผู้เสียหายเขายืนยันว่าเขาไม่ได้หาเรื่องก่อน
ค่ะนะแล้วก็ขอแจ้งความเพิ่มเป็นพยายามฆ่านะครับ
โดยทั้งนายชัชวานแล้วก็นางนงเยาสองสามีภรรยาเขายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เพราะพฤติกรรมของวัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยอุกอาจมากและไม่ได้มีท่าทีสลดอะไรเลย
เกรงกลัวต่อกฎหมายเลยแม้จะมามอบตัวแล้วก็ยังไปกล่าวหาเขา
แล้วมอบตัวแค่สามคน ทั้งหมดมีหกคน นี่ ค่ะ อืม
เดี๋ยวความคืบหน้าก็ค่อยดูกันต่อ นะคะ